กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะตอนนี้หนาวแล้วนะคะ
พื้นที่ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแต่มุมหนึ่งเนี่ย
พื้นที่ก็ทำให้คนในพื้นที่เริ่มมีอาการเจ็บป่วยแล้ว
พาไปดูที่แรกก่อนค่ะที่จังหวัดกาลสินนะคะ
เมืองน้ำดำคุณผู้ชมบรรยากาศที่ปลายทุ่งนาโอ้
ชีวิตสโลไลท์แบบนี้ค่ะ ดีต่อใจมากเต็มสิบไม่หักเลยนะ
แต่จะวิ่งเข้าไปในทะเลหมอกนะ ใช่บรรยากาศยามเช้าในช่วงอากาศหนาวแบบนี้
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีหมอกไกลปลายทุ่งนา
ในพื้นที่จังหวัดกรสินนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบองศาเซลเซียสค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นโอ้โหบรรยากาศดีนะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชีวิตสโลไลท์ไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาฝากชาวกรุง
แต่คนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เห็นบอกว่าเริ่มป่วยเป็นโรคทางเดินระบบหายใจจำนวนมากนะคะ
หลายคนก็เลยหันไปออกกำลังกายเช่นเดินเช่นวิ่ง
ในสวนสาธารณะกุฎน้ำกินเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ปลอดภัยจากโรคนี่ค่ะนี่นะคะ นี่ สวนสาธารณะกุดน้ำกินเห็นไหม
คนไปกันเยอะเลยอะไปออกกำลังกายทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ยฮะนะฮะ
จากกรสินเราไปที่ลำปางกันหน่อยนะไปดูบรรยากาศที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเจ็ดดอยล้าน
ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานที่ลำปาง นะก็เป็นเขตติดต่อนะฮะ
ระหว่างลำปางกับเชียงใหม่ครับโอ้โหคึกคักแล้วนะดูสินะฮะ
เออน่าไปมากเลยนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแม่กำปองนะกิ่วฝิ่น นะฮะ
นี่นี่อันนี้คือบนบนกิวฟินใครไปแม่กำปองจะขึ้นไปบนนี้
ชมทะเลหมอกกันนะฮะแล้วก็จริงแล้วตรงนี้มันเดินขึ้นไปได้นะ
จากข้างล่างนั่งรถสองแถวขึ้นไปแล้วก็ไปต่อเดินนิดหนึ่ง
ก็ไปถึงตรงนี้จุดชมวิวกิวฝิ่นนะฮะคือจุดเนี้ยนะต้องเดินเท้าไปสักประมาณ
แปดร้อย เมตรนะเพื่อที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะช่วงเช้าตู่ขึ้นไปนะตอนนี้สิบห้าองศาเอง
แล้วก็ไปชมทัศนียภาพบนดอยที่สวยงามความสูงจากระดับน้ำทะเล
เห็น ทิวเขาอุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะฮะแล้วก็ป่าเนี่ยโอ้
ไกลสุดลูกหูลูกตาเนี่ยพื้นที่นี้มันครอบคลุม

ลำปางลำพูนนะเชียงใหม่เชียงบรายนะฮะ
หยุดยาวก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปกางเต็นต์กันค้างคืนกันได้
พร้อมกับไปชมทะเลดาวรับแสงแรกนะ
ตอนกลางคืนก็ไปได้ตอนเช้าก็ไปได้ก็สวยงามทีเดียว

ใครไปแม่กำปองตอนเช้าตู่ก็จะขึ้นไปจุดนี้แหละไปชมความสวยงาม
คือแม่กำปองเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กอากาศหนาวทั้งปี
แล้วหน้าหนาวแบบนี้ก็จะหนาวเป็นพิเศษ
เหมาะมากกับการไปกันเป็นคู่ไปเป็นครอบครัวนะคะ ไปกอดกันนะสร้างความอุ่นให้กับร่างกาย ใช่ค่ะ จะได้อุ่นๆนะ
เหนือแล้วไปดูอีสานกันหน่อยนะคะ
วิวธรรมชาติหน้าผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อจุดชมวิวทิวทัศน์สวยงามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตายแล้วเห็นแล้วอยากไปมากเลยช่วงนี้ลมแรงนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ครับ
อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส คาดว่าในช่วงหยุดยาว สาม วันคือ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คงจะมีนักท่องเที่ยวแห่แหนกันไปสัมผัสอากาศหนาวอย่างคึกคักแล้วก็คลึกครื้น
เพราะฉะนั้นไปแล้วก็ช่วยกันรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาธรรมชาติด้วยนะคะ
ให้อยู่กับเราไปนานนานค่ะนอกจากจะมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น
แล้วก็ทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้แล้วนะคะตรงจุดนี้ยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำ
โบราณวัตถุอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ
เก็บภาพถ่ายเป็นที่ระลึกแล้วก็ลงไปอวดชาวเน็ต
นะฮะ เช็คอินใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไปกันเยอะ น่าไปน่า เออน่าไปนะฮะ
มาบอกหน่อยนะว่าที่บ้านคุณหนาวหรือเปล่า
ใช่คือถ้าเกิดเราไปกันเยอะสถานที่ท่องเที่ยวต่างถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน
เวลาใครเห็นก็อยากไปทุกคนก็ไปไป
เงินก็สะพัดในท้องที่เป็นการกระตุ้นในชุมชนด้วยนะคะ